สาวที่ขับรถไปจอดรถช่วงเวลากลางคืนตามลานจอดรถต่างนะคะ
ระมัดระวังเพิ่มเติมด้วยเพราะว่ามีคนร้ายค่ะ
ทำทีเป็นรอปภของลานจอดรถโบกให้เราเข้าไปตอนแรก
คือไม่มีอะไรนะแต่พอขาออกค่ะเขาจับตาดูเราอยู่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแม่ค้าขายผัดไทยรายนี้นะคะ
และล่าสุดตำรวจสามารถควบคุมตัวได้แล้วค่ะ
พื้นที่ที่ก่อเหตุคือบางบัวทองนนทบุรีนะคะ
นายศักดิ์สิทธิ์เอี่ยมชวีเป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
เขาใช้ค้อนทุบทำร้ายนางสาวอำพรพันธ์แดงอุไร
เป็นแม่ค้าผัดไทยชิงกระเป๋าคาดเอวไปนะคะ
ในนั้นมีทั้งเงินสดและทรัพย์สินรวมมูลค่า สามหมื่น บาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลานจอดรถกองสลากเก่าค่ะ
คืนวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
ล่าสุดนายศักดิ์สิทธิ์ถูกตำรวจชุดสืบสวน
กองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งติดตามจับกลุ่มตัวได้นะคะ
หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ผู้ต้องหารับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
ก่อนก่อเหตุก็ตีเนียนแหละเป็นคนดูแลลานจอดรถ

กรถให้ผู้เสียหายเข้าไปจอดในลาน
ทำให้ผู้เสียหายตายใจ
พอผู้เสียหายกลับมาเอารถไม่ทันได้ระวังตัวค่ะ
ผู้ต้องหาใช้ค้อนทุบที่บริเวณท้ายถอยชิงทรัพย์ไปนะคะ
คือเขาให้การเพิ่มเติมแบบนี้ด้วย
เขาบอกว่าเคยเคยไปสมัครเป็นพนักงานรอปภ.
ที่สถานที่ต่างและก่อนหน้านี้ก็เคยก่อเหตุ
คือเวลาสบโอกาสเขาจะก่อเหตุลักษัพ
หลังจากนั้นก็หลบหนีไปนะคะเงินที่ได้เอาไปทำอะไร
เอาไปเที่ยวกลางคืนและเอาไปดื่มสุราค่ะ
เรื่องนี้ตำรวจนะคะก็คือพันธุ์ตำรวจเอก
นครินสุคลทวิทย์รองผู้บังคับการตำรวจนครบันหนึ่งค่ะ
บอกว่าหลังจากที่คนร้ายก่อเหตุ
หลังจากนั้นนะคะขึ้นแท็กซี่หนีไป
เอากระเป๋าที่ขโมยไปทิ้งที่ตลาดอุดมศุกร์
หลังจากนั้นไปดื่มสุราแถวสำรงเหนือ
จนไปถูกจับกลุ่มตัวได้ที่บางบัวทอง
พร้อมอ้างว่าใช้เงินไปหมดแล้ว
และตอนนี้เหลือไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ
แต่ว่ารถของผู้เสียหายมีหลักฐานสำคัญที่ไปมัดตัวคนร้ายคนนี้
ก็คือภาพจากกล้องหน้ารถในช่วงที่เขามาก่อเหตุ

กล้องสามารถบันทึกหน้าไว้อย่างชัดเจน
เพราะเขาไม่ได้ปกปิดหรือว่าปิดบังอะไรเลยนะคะ
นอกจากนี้การสืบสวนขยายผลพบว่า
ไม่ธรรมดาค่ะเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้
ทั้งพื้นที่สนบังยี่ขันบางเสาทงสามเศษ
น้องค้างพลูตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
หลบหนีคดีมาเรื่อยจนแต่ละคดีเนี่ย
เขาทยอยขาดอายุความไป
อาศัยนอนตามใต้สะพานไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะคะ
ตำรวจก็เลยตามตัวไม่เจอนะคะก็เลยไม่ถูกไม่ถูกจับกลุ่ม
จนตำรวจตั้งรางวัลนำจับ ห้าพัน บาท
เบื้องต้นแจ้งข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนนะคะ
ใช้อาวุธและควบคุมตัวฝากขังต่อสารค่ะ